นี่เลยค่ะทุ่งดอกไม้
อย่างหน้าบ้านเราก็เริ่มบานสะพรั่งแล้ว
แต่ทุ่งดอกไม้ดอกซีโลเซีย

สวยมากแม่

เดี๋ยวมันอะไรนะ มันอ๋อแล้วแล้วเวลาเราพูดมันดีต้องพูดยังไง มันดี
คือถ้าเกิดมันดีแบบดีมากดีเวอร์มันคือมันดี
ต้องออกมาจากลำ คอ มันดื้อมากมันดีแบบมันดีมากอะคุณดูอะสวยมาก
อันนี้ไม่ได้โกหกทุกคนเห็นทุกคนรู้นี่คือทุ่งดอกไม้สวนดอกไม้ดอกซิโลเซียคุณผู้ชม
ดอกไม้ที่เราเห็นเนี่ยคือดอกซิโลเซียหรือเราจะเรียกมันว่าดอกสร้อยไก่ญี่ปุ่น
ดอกสร้อยไก่ญี่ปุ่น มีหลากหลายสีสันเลยคุณดูสิสีแดงสีส้มสีเหลืองสีม่วงอุ้ยเยอะมาก
พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดยาวนี้แล้ว ซึ่งในปีนี้นะคะเขามีการจัดสวนใหม่ด้วยนะคะ

โดยเฉพาะช่วงเช้านี่คุณดูตรงนี้แล้วก็ช่วงเย็นมันจะสวยมาก
เพราะมุมตรงนี้มันจะมองเห็นพระอาทิตย์ลอดมาทั้งพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตก
บอกเลยช่วงเวลาที่ถ่ายดอกไม้ที่ทุ่งดอกไม้สวยที่สุดคือช่วงเย็นเย็นตอน
ระอาทิตย์กำลังจะตก มันร้อน ใช่ อ้าวก็มันร้อนจริงๆ เพราะว่าแดด มันร้อน แต่ว่ามันคือช่วงที่ถ่ายที่สุดสวยที่สุดอะประมาณสี่โมงไปละ ดิฉันบอกเลยนะคะสวยมากจริงเลยอะสำหรับใครที่สนใจอยากจะไปถ่ายรูปกับดอกไม้สวยๆและประตูมิติแสงและเงาตรงนี้เนี่ยนะก็ เดิแล้วถ้าไปกลางวันล่ะ อะจริงจริงจริงจริงจริงเออ ครับค่ะอืม นทางไปเที่ยวกันได้นะคะในช่วงวันหยุดยาวนี้หรือจะวางแผนการท่องเที่ยวในช่วงฤดูหนาวก็ได้นะคะ

ค่าเข้าชมเพียงแค่คนละหกสิบบาทเท่านั้นคุณ เป็นการแบบค่าบำรุงรักษาเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะคะ อ๋อเหรอ
สวนเนี่ยเขาจะเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งนะเจ็ดโมงเช้าเลย
ไปจนถึงห้าโมงเย็นนะคะก็คือช่วงห้าโมงครึ่ง
สอบถามเพิ่มเติมนี่หมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นไว้

ใครสนใจจริงโทรไปนัดก่อนก็ได้
ถ้าเกิดว่าจะไปเป็นหมู่คณะหรือหลายคนเนาะ
แต่อย่างที่บอกว่าตอนนี้ก็ต้องอาจจะวางแผน
การท่องเที่ยวกันเอาไว้ก่อนสักนิดหนึ่ง
ถ่ายรูปอะไรอีกคุณ
ถ่ายเอาไว้ว่ามันสวยขนาดไหน

วรปัตรอรุณภักดีผู้ประกาศข่าวกีฬาของไทยรัฐทีวี

คุณเจวรปัตรเขาชอบไปเชียงใหม่

เหรอ จ้า เดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง